พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณพยุงค่ะ
อายุห้าสิบหกปีอาชีพของแกคือรับจ้างจุดตะไลตามงานศพ

แต่ปรากฏว่าที่ไม่ปกตินี่คือตะไลระเบิด
คุณนึกออกไหมเนี่ยเลือดไหลเต็มแบบนี้ค่ะ
พลุนทั้งตัวเลยนะคะทั้งแขนทั้งขาทั้งตัว
และหนักสุดคือไปเจาะที่ตาขวาของแกเห็นไหม
เลือดไหลอาบแบบนั้นแต่ความสปีริตของแก
ใจของแกคือหน้าที่ต้องมาก่อน
กู้ภัยพยายามบอกแกว่าไปไปไปโรงพยาบาลปฐมพยาบาล
แกบอกไม่เดี๋ยวต้องจุดตะไลในงานศพที่แกรับจ้างมา

ตะไลเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกภาพเนอะเวลามีงานศพใช่ไหม

จุดที่มันดังตุ้มตุ้มตุ้มตอนเผาศพอะ
ค่ะ นี่เห็นไหมกู้ภัยพยายามประถมพยาบาล
ที่มันเจาะไปตามร่างกายของคุณพยุงออกมาได้
สุดท้ายค่ะแกใจสู้มากใจแข็งจุดตะไลต่อจนเสร็จหน้าที่ของแก
ถึงยอมให้กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโพทองนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับนายประภาษณ์เพ็ญจันทร์
คุณประภาษณ์เนี่ยบอกว่าคือเป็นนายจ้างเนี่ยค่ะ
บอกว่าจ้างคุณพยุงนามสกุลสุวรรณอ่อนมาค่ะ
มาจุดตะไลในงานศพญาติในราคา สองพัน บาท
ปกติคุณผู้ชมฟังดีนะคะมันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ปกติเวลาจะจุดตะไลเนี่ยเขาจุดกันบริเวณหลังเมน
แต่ครั้งนี้นายพยุงเนี่ยจู่ก็มาจุดที่บริเวณท่าน้ำของวัดด้านหน้า
ซึ่งตรงนี้มันอยู่ใกล้กับสารกุมารทองที่อยู่ติดกับต้นยางนา
ทีนี้ล่ะค่ะนี่เห็นไหมตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์หรือเปล่า
ไม่ได้ไปจุดทูปขอขมาก่อน
เพราะมันมีสารไม่รู้ว่าเขาไปขอหรือเปล่า
ปกติจะจุดหลังเมนกันตลอด
เพิ่งมีเจ้านี้จุดเจ้าแรกที่ที่ทางนี้เขาคุยกัน
เชื่อว่าเขาเชื่อว่าเพราะตรงนี้มีสายกลัว

อืมก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ

แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องความเชื่อก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ว่าเรื่องของสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบกันต่อไปนะคะต้องระมัดระวังเนาะ

ถ้าเป็นเรานะกระโดดขึ้นรถกู้ภัยไปโรงพยาบาลแล้ว ครับ